เราจะมาพูดถึงเรื่องของสงกรานกันนะคะ

สวัสดีครับหมอไก่ครับ
วันนี้ต้องบอกวันที่สิบสองเมษายนใช่ไหมคะ
จริงแล้วคือวันพรุ่งนี้สิบสามเมษายนจะเป็นวันสงกราน

เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับสงกราน

มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปในช่วงสงกรานด้วย

เริ่มที่เรื่องของเคล็ดลับต่างในช่วงสงกรานที่จะเกิดขึ้นนี้
นะคะก่อนอื่นเนี่ยต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าสงกรานเนี่ยคืออะไร
หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่าวันสงการจริงแล้วมันมีความหมายยังไงกันแน่นะคะ
สงกรานนะคะความหมายของมันเนี่ยก็คือในเรื่องของการยกการย้ายนะการเคลื่อน
ก็คือเขาเรียกว่าเป็นวันที่พระอาทิตย์ย้ายราศี
ซึ่งจริงแล้วมันมีทุกเดือน

เคยสงสัยไหมคะว่าอย่างเวลาที่เราดูดวง
เราดูดวงเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เกิดราศีเมษ
ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายน
ไปถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคม
มีที่มามาจากในเรื่องของพระอาทิตย์นั่นเอง

เขาก็เลยบอกว่าคนคนนี้ที่เกิดในช่วงนี้
เรียกว่าคนที่เกิดในราศีเมษนั่นเอง

เราก็จะต้องมีเคล็ดลับที่ทำให้ตัวเองเนี่ยปังขึ้น
ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเหมือนเป็นการแบบเปลี่ยนใหม่
ใช่เลยค่ะในวันสงการนะคะ
เขาเรียกว่าวันมหาสงการในวันพรุ่งนี้
เพราะว่าพระอาทิตย์ย้ายจากราศีมีน
เข้าสู่ราศีเมษ
พอเราพูดถึงในเรื่องของวันสงกราน
สิ่งหนึ่งที่คนคิดถึงก็คือในเรื่องของนางสงกราน
นางสงกราน นางสงกรานแต่ละปีก็จะเปลี่ยนไปถูกไหมคะ

อย่างปีนี้นางสงการเป็นนางสงการโควิดหรือว่ายังไง
นางโคโรนาอย่างนี้เหรอ นะคะ
ชื่อเต็มของนางเนี่ยเขาเรียกว่านางโคราคะเทวี
เฮ้ยมีคำว่าโคด้วยเหรออันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย

นางสงกรานปีนี้ชื่อว่านางโคราคะเทวี

ไม่ได้เป็นญาติกับโควิดหรือว่าโคโรนานะคะ
คืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่าเราแปลชื่อของนางโคราคาเทวีนะคะ
คำว่าโคระเนี่ยแปลว่าดุร้ายหรือว่าน่าเกรงขาม นะ อืม
แค่นี้เราก็พอจะเดาได้แล้วใช่ไหมคะว่า
ปีนี้นางสงการนี่ค่อนข้างโหด
แปลว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงดุร้าย
ใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นมีภาษณะเป็นเสือด้วย
ใช่นะคะขี่เสือมาเลยนะคะ
นางสงการปีนี้นะคะก็คือจะนอนมา

ใช่ค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่านางสงการมาแต่ละปีบางทียืนมาบ้าง
นอนมาบ้างเราดูกันยังไง
นะคะคืออย่างนี้ค่ะถ้าสมมติว่านางสงการเนี่ยมาช่วงตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเที่ยง

ยังไม่เมื่อยอยู่โอ้ยังเฟสอยู่นะคะ

แปลว่านางสงกรานนี้จะต้องมาตอนกลางคืน

แต่ถ้าสมมติว่านางสงการเนี่ยมาช่วงตั้งแต่เที่ยงถึงหกโมงเย็นนางสงกรานต์ก็จะเริ่มเมื่อยแล้วค่ะอ่า

ใช่ค่ะนางสงการปีนี้มาตอนสามทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที

ใช่ค่ะเพราะว่าดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่

โอ้โหรายการดี

นอนนั่งยืนต่างกันยังไงอ่านะคะ มันต่างกันยังไง
จะต่างกันในเรื่องของการพยากร

ค่อนข้างที่จะโหดร้ายก็คือหมายถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์ดุ

อ๋อ ตอน นอนก็คือถือว่าอ่า ใช่ค่ะ
ปีนี้เนี่ยยังนอนมาแปลว่าเหตุการณ์จะไม่ค่อยรุนแรง ยัง

นี่ขนาดเบาแล้วนะ เบาแล้ว

แต่ว่าด้วยเนื่องจากนางสงการปีนี้เป็นนางสงการที่ดุ

เสือเนี่ยก็คือเป็นสัตว์ที่ดุร้ายอยู่แล้วนะคะ
ก็อาจจะต้องเหมือนกับเป็นการเตือนให้เราระมัดระวังในเรื่องของการใช้ชีวิต

ถ้าเรามีเงินสดเนี่ยเราก็อย่าเอาไปลงทุนอะไรที่มันเสี่ยง

ใช่ค่ะเก็บเอาไว้จะดีที่สุดเลย
อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำนายของนางสงกราน
สรุปแบบนี้เป็นเลิกดีวันดีหรือวันไม่ดียังไงเนี่ยวันสงการปีนี้
ในเรื่องของวันสงกรานเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับว่าให้คนทำบุญ

อย่าไปคิดอะไรมากถึงแม้ว่าแบบว่าคำพยากรมันจะออกมาแนวแบบค่อนข้างที่จะรุนแรง
แต่ว่าเหมือนกับว่าให้เราเนี่ยไม่ใช่ว่ากลัวแต่ว่าให้ตั้งสติเอาไว้
ค่ะ แล้วมันมีเรื่องของกาลโยกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้คืออะไรคะหมอไก่ ใช่
การโยกเขาเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่บอกเกี่ยวกับเรื่องของเลิก

ใช่ค่ะก็คือบอกว่าวันไหนที่ควรจะกระทำการมงคล
วันไหนไม่ควรที่จะกระทำการมงคลนั่นเอง

วันทงชัยเนี่ยก็คือหมายถึงว่าวันที่เราทำอะไรแล้วเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จ
มีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งทั้งปวงนะคะ
ปีนี้วันทงชัยตรงกับวันพระรหัสสบดี

วันอธิบดีเนี่ยหมายถึงวันที่เป็นผู้เป็นใหญ่
เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ

อ่าใช่เลยค่ะทั้งสองวันนี้เนี่ย
ก็คือเราสามารถที่จะกระทำการมงคลได้

ประกอบกิจการก็ได้ ก็จะเน้นเป็นที่วันพฤหัสบดีกับวันอาทิตย์เป็นหลักที่เป็นวันทำการ
งคลได้ ก็จะต้องมีวันที่ไม่มงคลด้วยไม่เหมาะกับการทำอะไรที่ ใช่ค่ะ
เป็นงานบุญ ใช่ค่ะก็จะมีสองวันนะคะเขาเรียกว่าวันอุบาทนะคะ

เล่าให้คุณชนะฟังหน่อยค่ะวันอุบาทคืออะไรคะ

มันหมายถึงในเรื่องของการที่แบบทำอะไรก็มีอุปสรรค
ทำอะไรแล้วคือประสบความสำเร็จยาก

จะต้องระวังนิดนึงก็คือตรงกับวันพุธ

ว่าไม่เหมาะกับการทำการมงคลใดเลย

เราจะเจออุปสรรคทำอะไรก็ติดติดขัด

เลี่ยงวันพุธไว้ใช่ไหมคะส่วนอีกวันหนึ่งอะคะ

โอ้หลังหลายเรื่องมารวมกัน

ก็คือหมายถึงว่าความหมดไป

อ่าก็คือเราก็อาจจะเว้นไปวันพุธกับวันอังคารเราอย่าไปทำการ
มงคลหรือว่าติดต่อค่าขายหรือเจรจาธุรกิจก็เว้นจากวันอังคาร
กับวันพุธไปหน่อย จริงๆอ่าถูกต้องค่ะ ย้ำๆแล้วกันนะวันอุบาทวันพุธวันโลกาวินาศ วันสูญสิ้นวัน อังคาร แต่ว่าโลกไม่ได้พินาศนะฮะ ใจเย็นๆก่อนแล้วกัน ค่ะวัน อังคาร สองวัน อ่า ใช่ค่ะอ่า ใช่นะคะก็จำไว้ละกันในในปีหนึ่งก็จะมีวันมงคลสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้วันมงคลก็คือวัน
กับวันพฤหัสบดีนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็จะมีเคล็ดลับเสริมดวงให้กับเราในช่วงของสงกรานต์นี้ด้วย ครับ
ใช่ค่ะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือขอแนะนำว่าให้ทำความสะอาดหิ้งพระ

ก็คือถ้าสมมติเวลาที่เราทำความสะอาดหิ้งพระเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัย
ให้เราเหมือนกับเกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของเรา
แต่ว่าเราไม่ควรที่จะขยับกระถางทูบหรือว่าขยับองค์พระ
บางคนแบบว่าสงการทีเอาพระมาส่งน้ำอะไรอย่างนี้นะคะ
แต่ว่าในตอนเดือนนี้เขาเรียกว่ามันไม่มีเลิกดี

ไม่มีเลิกดีนะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราไปขยับพระซีซัว
หรือว่าเราไปขยับกระถางทูบซีซัวเนี่ย
มันจะก่อให้เกิดความไม่ดี

เราแค่ทำความสะอาดใช่ไหมคะปัดกวาดเช็ดถูได้

คือผมยอมรับนะในทุกสงการอะ
ผมก็เอาพระมาบอกว่าส่งน้ำพระ

เอาพระออกมาทำความสะอาดใช่ไหมคะ

เวลาตั้งพระเนี่ยปกติต้องดูเลิกด้วย
แต่ว่าเดือนเมษายนนี้ไม่มีเลิกเลยนะคะ

พระหันหลังพิงทิศตะวันออกพิง

อันนี้เขาเรียกว่าเป็นทิศมหาวิบัติเลย

ทำความสะอาดหิ้งพระก็คือปัดกวาดเช็ดถูได้
อย่างที่บอกแต่อย่าเพิ่งว่าขยับขยื่นหรือว่าเอาพระมาส่งน้ำ
แต่ว่ามันแบบไม่มีเลิกดีไม่มีเลิกที่เหมาะสมในช่วงนี้นะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวมีเลิกดีช่วงไหนยังไงเดี๋ยวมาบอกกันแน่นอนนะ
แต่ว่านอกจากเรื่องของทำความสะอาดหิ้งพระแล้ว
บ้านเรือนของเราก็ต้องทำความสะอาดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าเวลาที่บ้านของเราเนี่ยสะอาดโล่งนะคะ
ก็คือหมายความว่ามีโชคลาภแล้วก็มีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตได้ง่าย

ค่ะก็ทำความสะอาดบ้านเรือนปัดกวาเช็ดถูเหมือนกัน

ทำได้ทุกวันเป็นการเอาเลิกเอาใช้ด้วยให้เรารู้สึกว่าแบบว่าเงินทองจะไหลมาเทมา
เห็นบอกว่ามีต้องกินอะไรหวานเย็น
หลังจากที่เราทำความสะอาดบ้านแล้วเราอาจจะเหนื่อย
ให้เรากินอะไรที่มันหวานเย็นเขาเรียกว่าเป็นการเอาเลิกเอาชัย

ให้เราเหมือนกับว่าอยู่เย็นเป็นสุข
ชีวิตเนี่ยหวานนะคะประสบความสำเร็จ
นี่ในช่วงสงกรานแบบนี้ที่คุณผู้ชมอยู่บ้านกันไม่ได้ออกไปไหนช่วงนี้

แล้วก็รับประทานของหวานหวานเย็นเอาเลิกเอาชัย

ไก่มีอะไรจะอวยพรคุณผู้ชมในช่วงสงกรานไหมฮะ
ในช่วงสงการนี้นะคะก็อยากจะให้คนทำบุญอยู่กับบ้าน
อาจจะเป็นการในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระอย่างที่ว่าไปนะคะ
หรือว่าในเรื่องของการถวายน้ำ

วันนี้ขอบคุณหมอไก่มากนะคะ ขอบคุณหมอไก่ครับ